ที่ต้องบอกว่าความผูกพันไม่มีวันตายจริงค่ะ
คือแม้ว่าบางคนเนี่ยค่ะที่เคยร่วมทำงานกันมาจะเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ก็ยังดูแลกันดีครอบครัวใช่มากมายเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมบ้านแรกครอบครัวแรก
ย้อนกันไป ยี่สิบ ปีก่อนนะคะคุณผู้ชมที่อายุเข้าเลข สาม น่าจะรู้จักบอยแบนด์สุดฮอตยุคนั้นกันดีนะคะ ดี ทู บี อ๋อ ใช่นะคะ ซึ่งก็มีสมาชิก สามฉันเลขสองดิฉันก็รู้จัก
หล่อค่ะคือพี่บิ๊กพี่แดนพี่บีมนะคะแล้วก็อย่างที่ทราบกันค่ะ

ประสบปฏิเหตุรถตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตไปค่ะ

แล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อวันที่เก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบค่ะ

ก็พี่บิ๊กเนี่ยได้จากเราไปเป็นเวลาสิบสี่ปีแล้วนะคะ

ทางครอบครัวแล้วก็แฟนคลับเนี่ยจะร่วมกันจัดงานบุญให้หนุ่มบิ๊กเป็นประจำค่ะ
และอย่างที่ทราบนะคะว่าปีนี้ก็ยังคงมีการระบาดของโรคโควิดอยู่นะคะ
ทางครอบครัวก็เลยไม่ได้จัดงานบุญนะคะ
ตามประจำที่แฟนคลับจะคือจะไปร่วมบุญกัน

ซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเราก็จะได้เห็นความรักความผูกพันของเพื่อนซีอย่างพี่แดนแล้วก็พี่บีมค่ะ
ที่ยังคงมีให้กับเพื่อนที่ล่วงลับอย่างพี่บิ๊กนั่นเองค่ะ
ปีนี้นะคะนอกจากทั้งคู่จะทำบุญให้กับพี่บิ๊กแล้วค่ะ
ที่สำคัญเราได้เห็นภาพนี้เป็นภาพความประทับใจจริงค่ะ
ทั้งคู่นะคะได้เดินทางไปเยี่ยมคุณแม่ยุภาแล้วก็คุณพ่ออุดมคุณพ่อคุณแม่ของพี่บิ๊กที่บ้านด้วยนะคะ
ซึ่งหนุ่มบีมนะคะก็ได้พาลูกชายค่ะฝาแฝดเนาะ
น้องพีกับน้องทีเข้าไปเยี่ยมด้วย
แล้วก็เก็บโมเมนต์ความน่ารักของลูกระหว่างที่อยู่กับคุณพ่ออุดมมาให้แฟนคลับได้ดูด้วยนี่ไง
แปะมือกันแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งพี่บิ๊กนะคะก็ได้สอนให้ลูกๆเรียกคุณพ่อคุณแม่ของพี่บิ๊กนะคะว่าปู่กับย่าด้วยนะคะ
เชื่อว่าใครได้เห็นภาพนี้แล้วก็โอ้โหเขาเรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจกันไปเลยเนาะนี่นะคะ

น่ารักทีเดียวนะคะส่งกำลังใจนะคะให้พ่อให้คุณพ่อพี่บิ๊กด้วยนะคะ

ใช่ค่ะถัดมาค่ะอีกหนึ่งมิตรภาพของเพื่อนซีนักแสดงรุ่นใหญ่ก็พี่เลยพี่โอวรุฒค่ะแล้วก็พี่นีโน่เมธานีนะ
อย่างที่ทราบกันดีค่ะทั้งพี่โอแล้วก็พี่โน่เนี่ยเป็นเพื่อนแท้ที่แท้ทูเลย
รักแล้วก็ผูกพันกันมาอย่างยาวนานภาพที่คุณผู้ชมในวงการบันเทิงต่างคุ้นชินค่ะก็คือความสนิทของคนทั้งคู่นั่นแหละทั้งหน้าจอแล้วก็หลังจอ
ไม่ว่าพี่โอจะเจอมรสุมชีวิตต่างๆมากมายนะทั้งปัญหาครอบครัวแล้วก็ปัญหาสุขภาพค่ะก็จะมีเพื่อนที่ชื่อนีโน่คนนี้นี่แหละอยู่ข้างกายเสมอเลย
แล้วก็ย้อนค่ะย้อนไปวันที่๙กันยายนปี๒๕๖๑ที่พี่โอเนี่ยได้จากโลกนี้ไปด้วยวัยแค่๔๙ปีเพื่อนสนิทอย่างพี่นีโน่ค่ะก็ยังคงทำหน้าที่เป็นเพื่อนที่รักแล้วก็หวังดีเสมอมาค่ะด้วยการทำหน้าที่ดูแลคุณพ่อแรมแล้วก็คุณแม่ปุ๊อรพินค่ะแทนเพื่อนซีผู้ล่วงลับนะคะตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับเพื่อนก่อนเสียชีวิตค่ะซึ่งหลังจากนั้นนะคะในปี๖๒ค่ะคุณพ่อแ
ก็ได้จากโลกนี้ไป และปีถัดมาค่ะ ปี หกสาม คุณแม่ปุ๊ค่ะ ก็จากโลกนี้ไปอย่างสงบค่ะ ถือว่าพี่นีโน่นั้นทำหน้าที่เพื่อนได้อย่างสมบูรณ์แล้วเนาะ
ใช่สุดยอดจริงดูแลแบบแม้กระทั่งพ่อแม่นะ

ปิดท้ายกันที่มิตรภาพของอดีตคู่รักค่ะคุณผู้ชม
พี่ตายสายทานและพี่อ๊อฟอภิชาติเจ้าของฉายาคีอนุริฟเมืองไทย
สมัยนั้นนี่พี่อ๊อฟนี่คือนัมเบอร์วันหล่อมากนะ

ใช่เรื่องราวความรักของพี่ตายกับพี่อ๊อฟเนี่ยยังคงมีหลายคนพูดถึงนะคะ
หลังจากที่พี่อ๊อฟเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยวัย สามสิบ ปี
ตายสายทานเองก็ยังคงส่งต่อความรักและความห่วงใยมาถึงคุณแม่ศรีดา
คุณแม่ของพี่อ๊อฟด้วยดีมาตลอดนะคะสิบห้าปี
ซึ่งตัวของพี่ตายเองเนี่ยมักจะโพสต์รูปในวันครบรอบการจักรไปของพี่อ๊อฟ
ด้วยการแวะเวียนพาคุณแม่ศรีดาไปทำบุญพาไปทานข้าวตามโอกาสต่าง
ซึ่งพี่ตายก็มักจะบอกเล่าสิ่งที่ทำอยู่นี้นะคะว่า
เป็นการทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับอดีตคนรัก
ว่าจะดูแลคุณแม่ศรีดาให้ดีที่สุดนะคะ
ก็เป็นมิตรภาพเป็นความรักที่มีให้กันแบบไม่มีเงื่อนไขจริง นะคะ
แล้วก็แม้อีกฝ่ายจะเสียชีวิตไปแล้วก็ยังดูแลนะคะ
คนที่รักของอดีตคนรักเราแบบนี้นะคะโอ้โหสุดยอดจริงนะคะ